ต่อด้วยเรื่องเมาแล้วขับหน่อยค่ะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเจ็ดวันระวังอันตรายนะ
ทะเลาะกับเมีย กินเหล้า เมา ค่ะแล้วไปขับรถ
ขับรถเก๋งรถทั่วไปมอเตอร์ไซค์ก็จะแย่แล้ว นี่
พ่วงสิบแปดล้อสายเป็นงูเลยชาวบ้านเห็น

ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ฮะอยู่ในท้องที่ของสพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งจากคนที่ใช้เส้นทางสุขุมวิทย์สายเก่ามุ่งหน้าคลองด่าน
เจอรถพ่วงสิบแปดล้อฮีโน่สีขาวนะ
ขับสายไปสายมาไม่ยอมให้รถที่อยู่ข้างหลังแซง
แล้วทำท่าจะข้ามเลนไปชนรถฝั่งตรงข้ามด้วยนะ โอ้ย
จนกระทั่งมีรถพ่วงสิบแปดล้ออีกคันหนึ่งเขาเห็น
ค่ะเขาก็เลยช่วยครับค่อยค่อยขับไปปาดหน้ารถพ่วงคันนี้ที่
สายไปสายมา จนต้องจอด ก็ต้องเอาใหญ่เจอใหญ่อะเนอะ
อืมก็ยังดีที่ไม่ชนค่ะนะแล้วก็เรียกตัวคนขับลงมาฮะ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อที่สายไปสายมาชื่อนายสำเนาเอกณัฐ
อายุห้าสิบเอ็ด เมื่อสักครู่นี้ในรถ ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็ง
แล้วก็มีเหล้าอีกสองแบน อยู่บนเบาะแช่อยู่ในกระติกน้ำแข็ง แช่เจี๊ยบเลยจ้ะ
หลักฐานชัดนะครับ
เขาแจ้งว่าไงบ้างครับพี่ แจ้งว่าอะไรคนขับรถไอ้สิบแปดล้อ
รถคันนี้วิ่งสายไปสายไปสายมาจะชนจะชนรถไอ้ที่สวนเลนมา
แล้วพี่สกัดจับยังไงครับพี่พี่สกัดจับก็พี่ได้รับแจ้งพี่ก็ออกไป
ที่จุด ที่จุดร่วม บริการสองคลองอะ แล้วก็ดักแล้วจะมีจังหวะ
อีกคันหนึ่งมันแทรกให้ก็เลยจับได้
พี่ตำรวจคงบอกว่าให้ไปจับมอเตอร์ไซค์ เออมอเตอร์ไซค์กับสิบแปดล้อ
นี่โชคดีนะเจอสิบแปดล้ออีกคันนึงไม่งั้นไม่รู้จะไล่ตามกันไปถึงไหนเลย
อ่าส่วนคนขับฮะนายสำเนา เอาไปวัด แอลกอฮอล์เนี่ย
สูงถึงสามร้อยยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ คุณ
จะทำสถิติไปไหน เกินมาสองร้อยเจ็ดสิบนะนั่นน่ะ
กฎหมายไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ฮะ

เอาลมหายใจแผ่วอาจจะพุ่งปรี๊ดแล้วล่ะ

เสียใจเมียหนีไปอยู่กับคนใหม่
แต่ว่าตัวเองวันนี้ก็ต้องทำงาน
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ซื้อเหล้ามาก็กินไปขับไปก็แล้วกัน
ขับรถบรรทุกเนี่ยบรรทุกลูกรังมาจากปฐุมธานี
จะไปส่งที่คลองด่านสมุทรปราการ

ใช้คำว่าไม่คิดว่าจะโดนจับเหรอคะ ใช่

มาสองแบรนด์จริง แต่มันเลิกไปแล้วแต่เพิ่งซื้อมาแบรนด์เดียววันนี้ อ่า
เลิกไปแล้ว คืออะไรเลิก ครับ

เออเลิกกินแล้วเสื้อแบนวันนี้
หมายถึงว่าซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วแบนหนึ่ง

น่าเห็นไหม ขับรถไปด้วยแล้วนั่งกระดกเหล้าไปด้วย

พูดถึงเหล้าหรือพูดถึงแฟนงงไปหมดเลยอะ

ก็เลยสกัดจับได้แล้วก็มีรถที่เขาเป็นรถใหญ่เขาก็ช่วยนะ ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ไปไม่ถึงหรอกมั้งครับเลือกนะคะเมาก็เมาขับก็ขับเลือกเอาสักอย่างค่ะ